คนนี้ง้อด้วยการหนึ่งเอามีดจี้คอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
สองเอารูปโป๊ลงโซเชียล เฮ้ยนี่ง้อเหรอเนี่ย
สามกระโดดเกาะหน้ารถไปด้วยแบบนี้เลย
ดีกับฉันไหมเล่า พี่เอ้ย อันนั้นคือจะตั้งใจจะเหยียบกระจกหรือจะเหยียบคนขับ

เป็นเธอก็แล้วกันเธอเป็นคนอยู่ในรถเป็นฝ่ายหญิง

เพราะไม่มีวันอีกแล้ว ไม่มีวันอีกแล้วถ้าเกิดขนาดนี้อะ
อยอายุก็สี่สิบสองแล้วกระโดดขึ้นเกาะหน้ากระจกรถครับ
โอ้จะไปง้อขอคืนดีเพราะผู้หญิงบอกเลิกนะฮะ
ก็เลยหนีไปอยู่กับเพื่อนฝ่ายหญิงหนีไปอยู่กับเพื่อน
อยก็ตามไม่ได้ตามไปปั๊บพอเจอกระโดดเกาะรถเลย
ทั้งทุบทั้งกระทืบกระจกรถแตกครับ
ผู้หญิงลงไหมไม่ลง อย่าไปลงนะไม่กล้าลงจากรถหรอกครับ
พี่รอปภนี่นี่พี่รอปภอ้าวพี่
โอ้โหพี่เป็นความหวังของหมู่บ้านแล้วล่ะถ้าพี่เห็นขนาดนี้
เออคุณนักข่าวคุณดอมคุณน้ำแข็งมันเรื่องของผัวเมีย
ไม่อยากไปยุ่ง เออผมก็ไม่กล้าหลายคนคิดแบบนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ
อยกระทืบจนกระจกทะลุครับคุณผู้ชมผู้หญิงก็คราวนี้ต้องลงแล้วล่ะ
กระจกทะลุแล้วนี่ก็เลยนั่นแหละพึ่งพี่รปภนี่แหละช่วยหนูด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบสามตุลาคมที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุหลังเกิดเหตุคุณโอคุณโออายุสี่สิบสี่ปีฝ่ายหญิงนะครับ
ก็ถูกคุกคามใช่ไหมเอาเรื่องพึ่งใครดีเรื่องแบบนี้
นี่ไงพี่หนวดมาแล้ว อ่าพี่หนวดแน่พี่หนวดมาปั๊บกันจอมพลัง
เธอบอกไม่ปลอดภัยแล้วกันจอมพลังพาคุณโอนะครับ
ไปติดตามความคืบหน้าของคดีที่สนคันนายาว
คุณโอเล่าให้ฟังบอกว่าหนูคบกับบอยเป็นแฟนกันได้ปีนึงนะครับ
แต่ระยะหลังบอยระแวงแล้วหึงแล้วหวงจังเลย
ทำไมอะทำไมเขาถึงหึงถึงหวงอะพี่
มันมีเหตุอะไร ครับ คือเธอเป็นแคดดี้
แคดดี้วันหนึ่งก็ต้องเจอลูกค้าเจอนักกอล์ฟมาตีอะไรอย่างนี้นะ
เธอบอกเธอทนไม่ไหวแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ก็เลิกเถอะบอย

บอยไม่ยอมขู่จะทำร้ายร่างกายครับ
เคยใช้อะไรบ้างแล้วใช้มีดจี้คอแล้วขู่ว่าท่านเลิก
ภาพลับภาพลับฉันจะปล่อยลงโซเชียลมีเดีย
แต่เธอบอกยังไงก็ฉันก็ไม่อยู่กับเธอแล้ว

กระทั่งบอยนะครับปล่อยภาพเลยครับ
ปล่อยภาพเปลือยของเธอลงในคอมเมนต์เฟซบุ๊ค
คราวนี้เธอบอกว่าเธอแจ้งความเลยที่สนคณะยาว
พอบอยรู้ว่าโอ้โหเธอไปแจ้งความเท่านั้นแหละคราวนี้ขู่
ฆ่าเลยครับ ถ้าสมมติ มึงนอนในโรงกูนอนในคุก ใช่ มันคือมันมันมัน แล้วก็มีดมีดก็จี้คอแบบ คือเราเราไม่เคยเห็นผู้ชายพฤติกรรมแบบนี้รุนแรงอย่างนี้แล้วทีเนี้ยเขามา เขาพูดอย่างนี้เลย หลังจากนั้นก็คือเรา เราก็เลยรับไม่ได้รับไม่ได้เราก็อยากตีตัวออก
อมรับว่าเขาเสพยา ก่อนหน้านี้มีการทำร้ายร่างกายกันมาก่อนไหม เขาคิดจะทำแต่เขาก็บอกว่าเขารักมากมันรักมากแล้วแบบนี้ไม่ได้
กลัวกลัวต่อไปในอนาคตกลัวเขาฆ่า
พันธุ์ตำรวจเอกณเรนทรเครื่องสนุก
ท่านผู้กำกับการสนคณะยาวระบุว่า
ดูจากพฤติกรรมแล้วเนี่ยคดีนี้นะ
ผู้เสียหายเนี่ยมาแจ้งความไว้แล้วสองครั้งในข้อหานะครับ
นำภาพลามกอนาจารย์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

จากกรณีที่นายบอยกระโดดเกาะหน้ารถและกระทืบ
กระจกรถแตกแล้วรถก็พังเสียหาย
ทั้งสองคดีอยู่ระหว่างการออกหมายเรียก

เดี๋ยวคุกคามมากอีกเดี๋ยวจะออกหมายจับแล้วโอ้ดีท่านนะ
ส่วนเรื่องของความปลอดภัยเออทำยังไงอะ
ถ้าระหว่างนี้ถูกคุกคามถูกคมขู่อีกทำยังไง

โทรแจ้งตำรวจจะส่งสายสืบไปเลย
และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปราบปรามเข้าไปช่วยอย่างทันท่วงที
ครับอ่าไปให้ทันนะ
แต่เรื่องปล่อยภาพลับเนี่ยนะ
คือเป็นผู้ชายอะ แล้วเคยรักกันมาก่อนอะ